สามีเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัด
ไปทำงานต่างจังหวัดแต่ภรรยาเนี่ยนะครับอยู่กับผู้ชายที่อื่นที่บ้าน
แล้วเงินอะไรนะเขาเรียกประกันรายได้ข้าวเนี่ยโอนเข้ามา
กดตังค์มาซื้อเหล้า
ผู้ชายคนนั้นชวนเพื่อนมากินเหล้าในบ้าน
เหตุหึงหวงจนทำร้ายกันปางตายนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอชัยวาน

หรือชื่อเล่นชื่อตามนแล้วกันนะเรียกตามนแล้วกันอายุสี่สิบ
พาผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่สามีเข้าบ้านก็คือนายธีรวัตรหรือว่าวัดอายุห้าสิบ
ฝ่ายชายถูกฟันที่มีดถูกฟันด้วยมีดที่แขนแล้วก็ศีรษะเลือดอาบเลย
นอนหายใจรวยลิ้นอยู่นะครับอาการสาหัสอยู่จนกระถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมนะ
ส่วนคนฟันก็คือนายสมชัยหรือน้อยสามีตามนเขาน่ะนะหลังก่อเหตุก็หนีไป
ก่อนเกิดเหตุตามนเนี่ยได้รับเงินประกันรายได้ข้าวที่รัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกร ห้าพัน บาทครับ
ก็เลยเบิกมาซื้อเหล้าดื่มฉลองกับในวัดแล้วก็เพื่อน
จู่นายน้อยสามีทำงานอยู่ต่างจังหวัดย่องกลับบ้านมา
เพราะว่าเดิมเนี่ยก็ระแคะระคายอยู่แล้วว่ามีผู้ชายมาติดพันเมีย
พอมาพบว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันในห้องบันดาลโทษะความมีดฟันปักก็ให้ฮะ

หลังจากหนีไปไม่ทันข้ามวันเมื่อคืนนี้ตำรวจชุดสืบสวน
ทราบว่านายน้อยเนี่ยย้อนกลับมาที่บ้านก็เข้าควบคุมตัวได้ครับ
โดยที่นายน้อยก็ยอมให้จับแต่โดยดีก็สารภาพแหละ
ทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ไหวนะแม่อยู่ในห้องกันสองต่อสองเนี่ย มามาหน่อยล่องให้บุญ ล่องให้บุญมาคุยกันลงมาละบ่ยังบ่ยัง เมาบ่เมาบ่ ยกมือขึ้นยกมือขึ้น โอเคบ่ขึ้นผู้ใด บ่ยัง

ขาดเนาะ เออคนฝืนเนาะ ฟาดผมตีไว้เพื่อ ลงไป
สู้ตัวละ ผมจัดได้มีดผม เออ โอ้มาที่กันสู้กันก่อนมัน
อุตส่าห์ฝากเมียกับเจ้าไว้นะ
เช้านี้ตามนไปโรงพักครับตามนกับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
ตามนบอกว่าจะมาเยี่ยมแล้วขอประกันตัวสามี
ผู้สื่อข่าวก็เลยเอาไหนเจอแล้วตามนนั่งซิ
เพื่อนนั่งซิไหนเล่าซิว่าวันนั้นเป็นยังไง
เพื่อนชิงเล่าก่อนนี่เพื่อนคนซ้ายมือเนี่ยเนี่ยนะ
เล่าออกรถออกชาติมากพูดตบอกเลยบอกว่า
ฉันเนี่ยจะพูดความจริงให้ฟังมาฉันจะเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมฮะ
เว้าเล่นบ่อีหลี ไปนอนอยู่ข้างบนบ้าน เว้าอีหลีครับ บ่ในห้องในห้องอยู่ข้างล่าง ห้องอยู่ข้างล่าง
เอา แมนอยู่แมนบ่ นอนนี่ได้อิหยังกันบ่เนี่ย เออ เออ จริงๆมาด้วยกันน่าจะคุยกันมาก่อน ทำไมไม่คุยกันก่อน
แล้วนี่มาให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ครับ ได้ยินเสียงไหมล่ะ นี่
บอกว่าพี่ชายไม่ผิดนะเป็นการป้องกันตัว
เพราะจริงถูกอีกฝ่ายเนี่ยเอาไม้ท่อนทุบก่อน
พี่ชายก็เลยสวนด้วยมีดไปอีกทั้งเรื่องที่เกิดขึ้น

เออนะฮะเขาก็เถียงแบบนี้สู้แบบนี้
บทสรุปเรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อยุติ
เพราะต้องรอสอบปากคำในวัดก่อนซึ่งตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วงนะครับ